ความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนหน้านะครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่ากำลังพิจารณาตั้งผู้แทนรัฐบาลส่วนหน้า
เพื่อไปดูแลแล้วก็แก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยที่จะพิจารณาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการในคณะรัฐมนตรี
ที่มีความเข้าใจและก็เคยทำงานในพื้นที่เพียงหนึ่งตำแหน่ง
แล้วก็มีคณะทำงานหนึ่งคณะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเสนอแนวทางไปให้ท่านรัฐมนตรีให้รองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีแล้วก็คณะฝ่ายความมั่นคงไปคิดดูที่ว่า
เราจะให้เห็นเจตนารมณ์ของรัฐบาลให้ชัดเจนขึ้นได้ไหม
ว่าเราจะมีมีรัฐมนตรีที่รับผิดชอบส่วนหน้าโดยตรงสักคนหนึ่ง

และมีคณะทำงานตรงนั้นเป็นคณะทำงาน

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็บอกนะครับว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องตัวบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
ซึ่งก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ในพื้นที่มีอำนาจการประสานงาน
ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า สอบต.
และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.
แต่ว่าจะขึ้นตรงกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
ว่าที่ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่นะครับบอกว่าการแก้ไขปัญหาภาคใต้
เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล แต่ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในพื้นที่
จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่สะสมมานาน
จึงต้องใช้เวลาและไม่สามารถรับประกันได้ว่า
ความเป็นทหารรบพิเศษจะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ดีขึ้นหรือไม่
แต่จะใช้ความจริงใจแก้ไขปัญหาและทุ่มเท
เพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงครับ